ข่าวใส่ไข่สด

ให้เยอะเอาเอามาโคนมาเลยค่ะ

คุณให้เยอะหน่อยอะ สดใหม่ ให้เยอะค่ะพี่ อ่า

ไม่มาทำงานเหรอผมกำลังรีบไปอยู่ครับรถติดมากเลยฮะ

แล้วมาทำไมอะ อยู่ใกล้แล้วฮะอยู่ใกล้แล้วแต่รถมันติดจริง เหรอ เกือบแล้ว

ไปเซมาไม่ใช่อะไรคือรถมันโยก

เราเล่าข่าวกันก่อนแล้วกันหลังจากที่คุณชาคริส
เป็นปริศนามานานว่าจะแต่งไม่แต่งจะแต่งไม่แต่งนะฮะ
สรุปแล้วพรุ่งนี้คุณชาคริสก็แต่งงานแล้ว

เจ็ดคือวันนี้เขาแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

อะไรอะไรหนุ่มกัญชัยอยู่ด้วย
ในรายการกับเราด้วยนั่งไว้ค่ะ
หลังจากที่มีข่าวหลุดออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว

ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของพระเอกหนุ่มชาคริสแย้มนามเนี่ยนะครับ
ว่าจะวิวารอบสองกับแฟนสาว

ข่าวเกี่ยวกับผู้หญิงก็ออกมาอีกว่า

ผู้หญิงเนี่ยเป็นเลขาของคุณบลุ๊กดานุพร

ผู้หญิงมีสมบัติ สี่พัน ล้าน
ใช่โอ้โหคนไปหากันใหญ่เลยอะ
มันไม่ได้สักพักนะมันหลายพักนะ

พูดมาโอ้โหซักพักไม่ได้สี่ห้าพักแล้ว
มันกี่วันล่ะมันก็ต้องสักพักสักพักสักพักมันก็ต้องมีอย่างนี้ นึกออกไหม คุณมาไว้ตรงนี้

จนถึงวันเสาร์วันอาทิตย์คนก็พยายามไปขุดหาประวัติของผู้หญิงคนนี้

เขาบอกกันอีกว่าพ่อเนี่ยรวยเป็นอันดับสี่ของประเทศไทย

วันเกิดลูกสาวเนี่ยซื้อบ้านหลังละหกสิบล้านให้ไม่พอ

ให้รีสอร์ทลูกสาวอยู่ที่ภูเก็ตไว้ทำมาหากินอีก

ไม่แม่เขาเป็นหมออยู่อนามัยพ่อเขาทำสวน อ่า

อันนี้คือคุณชาคิดออกมาบอกหรือเปล่าหรือว่าคุณหนุ่มกัญชัยออกมาบอก
คะ ก็ตามกระแสข่าวเขาว่าอย่างนั้น ก็คือ
สรุปแล้วคุณแม่เนี่ยเอาความจริงคือคุณแม่เนี่ยเป็นหมออยู่อนามัย
คุณพ่อเนี่ยทำสวน
แล้วคนไปจีระนันมโนแจ่มอะไรกันขนาดนั้น สิ
ก็คุณเป็นคนไปปล่อยข่าวเองอะมดดำ

หนุ่มชั่วใช่ไหมคะตัดทิ้งค่ะ

อย่าไปฟังอย่าไปฟังหนุ่มกัญชัย
ไปฟังชาคริสกันดีกว่าว่าวันนี้สดสด ร้อนร้อนไปฟัง
ช่วงบ่ายคุณชาคริสเนี่ยมาแถลงข่าว

รู้จักกันด้วยความเป็นเพื่อนก่อน
มาเป็นเพื่อนแล้วก็คือก็โทร ไปมา
เป็นไงบ้าง สบายดีไหม

ซึ่งตัวผมเองผมเป็นคนที่อยากมีครอบครัวอยู่แล้ว

มันก็คือยังยังยิ้มมันสวยงามเลย

ตอนแต่งงานใช่ไหมฮะจนผู้หญิงมาบอกว่าก็คือคุณแอนเนี่ยแหละ หนูน่าจะท้อง แล้วที่สำคัญเนี่ย เขาน่าจะแบบ
ท้องเนี่ยได้ลูกแฝด เป็นแฝดใช่
ไปดูแล้วไปเอ็กซาเรย์ไปหาหมอแล้ว

แล้วก็อย่างที่บอกจะแต่งเนี่ยในวันพรุ่งนี้แหละ

รู้จักจากการเป็นเพื่อนก่อน
เริ่มโทรติดต่อคุยเรื่องอาหาร
ใช่ น้องรู้เพราะว่าน้องอยู่ในกองละครกับพี่ชาคริสค่ะ
ตอนนี้พี่ชาคิดเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องแบบอาหารหลายตัวมาก
คือเรามีโอกาสเคยได้กินของเขาด้วยขนมเป็นถั่วเป็นอะไรอย่างนี้

ก็นี่แหละเรื่องอาหารเรื่องกิน
ช่วงแรกก็คิดจะเฟสออกเหมือนกัน
เพราะเขาจะมาคบกับเราเนี่ยก็ต้องเจอการกดดันจากหลายด้านนะฮะ
เพราะเราคือชาคริสแต่ก็ยังยั้งไว้
แต่เขาเป็นเพื่อนคู่คิดได้ทุกเรื่องจนมาถึงจุดหนึ่ง
เราต่างถามว่าสรุปแล้วเนี่ยเราสองคนเป็นอะไรกันวะ

เขาทำให้เราใจเย็นความ เออจริงแต่ชาคิดสองสามเดือนสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยซอฟลง อืม
เออน้องก็ได้ เจอ นะน้องก็เจอเขา ที่กองซอ ฟลงซอฟไหมล่ะ

เขาก็ไม่วุดวือนะที่เราเจอช่วงหลังที่เล่นละครด้วยกัน
ความคิดของชาคิดบอกเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
เขาจะเว้นพื้นที่ให้เราหลายอย่าง
ตรงกันเลยกับตัดสินใจคบ

ก็คือช่วงเริ่มคบกันเนี่ย

เหมือนวันนี้อายุยี่สิบสองอีกครั้งหนึ่งเลย
วันนี้แองจี้ทำอะไรมาแองจี้แองจี้

จันทบุรีเฮ้ยที่จริงแล้วเรื่องอสังหงอสังหา
ไม่ใช่คุณแม่เนี่ยเป็นหมอคุณพ่อเนี่ยทำสวน
ถูกต้องอยู่ที่จันทบุรีพรุ่งนี้ก็ไปแต่งงานกันที่

ภาพที่เราเห็นอยู่ที่หาดคุ้งวิมารอยู่จันทบุรี
เจ้าหน้าที่ก็เรียกว่าไปดูแลรักษาความปลอดภัย
อนุญาตให้เฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานเข้าพื้นที่เท่านั้นเลย
แล้วก็มีแขกมาร่วมงานเนี่ย หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนนะคะไม่มีการ
ไม่มีการ์ดเชิญก็คือน่าจะเชิญจากปาก
เขาบอกว่าตอนนี้คนก็ถามว่าว่าที่เจ้าสาวก็คือคนปกตินั่นแหละ
อีกครั้งหนึ่งนะคุณแม่ก็คือเป็นแพทย์ประจำอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
พ่อเขาก็ทำสวน ผมมีที่อยู่ที่โป่งน้ำร้อน อา
ช่วงเดือนกว่าที่ผ่านมาพอได้เห็นชีวิตของคุณเกลือ

ก็รู้สึกอิจฉาเขา เห็นเขาพยายามมีลูก อืม
ก็เคยคุยกับแอนว่าเฮ้ยมีหลานก็ดีเนอะแม่จะได้หาย
คือแม่ของคุณชาคิดป่วยอยู่เนี่ยแม่จะได้หาย
แต่เขาบอกว่าผมเนี่ยไร้น้ำยาคือคุณชาคริสเนี่ยไร้น้ำยา

ผมอยากมีครอบครัวตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็อยากทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
เวลาเราเจอเด็กเราก็ชอบ พอเช็คออกมา อืม
วันที่คุณแอร์เนี่ยเช็คก็คือเครื่องตรวจคันธรรมดาน่ะ

ขีดเขาบอกเขาเฮเลยนะเฮดีใจมากเราดีใจมาก
แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเป็นลูกแฝดด้วย

พอไปอันตราซาวน์อีกรอบหมอบอกหลุดไปคนนึงแล้ว
เหลืออยู่คนเดียวแม่คุณแอร์เนี่ยเขาก็เสียใจ
น้องเขาก็ขอโทษที่ดูแลลูกได้ไม่ดี
เขาทำงานเก่งเขาเข้ามาเติมเต็ม
ผมโชคดีมากทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนนะครับ

ส่วนงานแต่งงานพรุ่งนี้เขาบอกพิธีทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
มีแต่ครอบครัวแล้วก็เพื่อน
มีแต่คนที่รักกันเท่านั้นนะฮะ
ผมขอทำอะไรให้กับเขาให้เต็มที่
และขอให้พี่เข้าใจให้ทุกอย่างเป็นไปราบรื่น

อีกสิ่งหนึ่งคือมันไกลแล้วมันไกล

ผมเริ่มคุยกับเขาประมาณต้นปี

ก็คือปิดกล้องของพี่บลุ๊ก
เขาไปเล่นละครพี่บุ๊คคนนี้มาเป็นประสานงานจริง

เรื่องเรื่องมันเริ่มจากเช็คใบเดียวนี่แหละ
ว่าตามเงินว่าเช็คออกหรือยังวะ
เช็คห้าตัวเนี่ยออกหรือยัง
ก็เริ่มคุยกันมาเรื่อยตั้งใจอยู่แล้วว่าจะไปไหว้

แล้วก็ขอบคุณนะฮะที่

ก็อีกสิ่งหนึ่งคุณชาคิดเขาฝากย้ำมาว่า
ส่วนเรื่องโปรไฟล์ที่คนไปแชร์กันมหาศาลเหลือ
ว่าเขาเป็นใครไปขุดคุยเรื่องของเขา

เป็นลูกอภิมหาเศรษฐีอันดับที่สี่ของประเทศไทยเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์มากมาย อ่า
บ้านที่กรุงเทพวันเกิดที่ผ่านมาเพิ่งซื้อไปห้าสิบหกสิบล้าน
เขาบอกว่าไม่ว่าจะจนหรือรวยแต่พออยู่เป็นคู่ต้องช่วยกันทำมาหากิน
ผู้หญิงยังไม่ชอบนั่งอยู่บ้านเฉยผมจะได้เป็นพ่อคนแล้วผมดีใจมาก
ส่วนเรื่องบ้านก็ต้องดูก่อนแต่เขาอยากอยู่แบบง่ายคุณชาคิดเขาสร้างบ้านอยู่แล้ว
เขาสร้างบ้านอยู่แต่ก็ยังไม่เสร็จนะเขาไม่ได้ทำเขาทำเรื่อย
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันส่วนตอนนี้วางแผนธุรกิจก็ต้องมั่นคง
ต้องเริ่มมีเวลาแล้วล่ะจะให้เขามาเลี้ยงคนเดียวก็คงไม่ได้
แล้วก็จะจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ผมไม่คาดหวังอะไรกับความรักอีกแล้วครับ
จะได้เป็นพ่อคนแล้วจากนี้ก็จะเริ่มลดลดงานในวงการบันเทิงบ้าง
แล้วก็ให้เวลากับครอบครัวเราต้องทำทุกอย่างให้มั่นคงจัดแจงเวลาให้เป็น
จดทะเบียนสมรสต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องครับ

อาจารย์ลักษณ์เคยฟันทงไหม?

นั่นไงที่คุณแม่บอกว่าเขาเข้าถ้ำไปนั่นไง
ที่คุณแม่ป่วยแล้วพี่ชาคริสไปบวชด้วยไหม?

ก็ตอนนั้นก็ขอคิวมาเขาก็มาให้นะคะ
แล้วก็แบบมาพูดเรื่องแล้วเขาก็เหมือน

ตอนนั้นน่าจะปีเมื่อปีสองปีที่แล้ว
เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีแฟนที่จะทำให้คุณหยุด

ถ้าตอนนั้นแล้วก็ทุกคนก็คิดว่าน่าจะเป็นนี่แหละแต่ก็ตอนนั้น

ลูกเนาะเมื่อไรยินดีกับพี่ชาคริตด้วยนะคะ ก็ยินดีด้วยนี่ก็ทั้งหมดเคลียร์นะฮะสำหรับข่าวที่เขาปล่อยกันไปสี่ห้าพันล้าน ใช่เขาพูดชัดเจนมาจากปากพี่ชาคริตเลยชัดเจนนะคะ แล้วสำหรับคนที่ถามว่าท้องก่อนหรือเปล่าเขาก็พูดว่าท้องก่อนเขาก็เพิ่งรู้จักกันมาไม่กี่เดือน แสดงว่า วันที่เขาแต่งก็เพราะว่า ใช่ ต้นปี
ผู้หญิงมาบอกว่าท้องแล้วหลุดไปหนึ่ง ถูกแต่เขาอยากทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายก็คือจะมีการจดทะเบียนสมรสตามที่พี่ชาคริตบอกไปนะคะ
สู่ขอกันไปเรียบร้อยกับคุณพ่อคุณแม่

ตามนั้นมาอีกหนึ่งเรื่องค่ะสหรัฐอเมริกาช่วงนี้โอ้โหมีข่าวสะเทือนขวัญหลายรอบแล้วทีเดียวนะคะ
เมื่อล่าสุดไม่นานมานี้ก็ไปหนึ่งรอบ
รอบนี้เกิดขึ้นที่เท็กซัสนะคะของสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้วันที่ หก พฤศจิกายนนะคะ
คนร้ายก็สวมชุดทหารใส่เสื้อสีดำใส่เสื้อเกราะกันกระสุนด้วย
บุกเดี่ยวโดยใช้ปืนยาวไรเฟิลไปจู่โจมเข้ากราดยิงสังหารผู้คนที่อยู่ในโบสถ์ค่ะ
ในเมืองซูเทอร์แลนด์สปริงของรัฐเท็กซัสค่ะ
เมื่อเวลา๑๑นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ห้าพฤศจิกายน

ขณะที่ผู้คนจำนวนหนึ่งกำลังร่วมกันประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอยู่ภายในโบสถ์
โดยมือปืนก็เปิดฉากยิงใส่ผู้คนที่อยู่ด้านนอกก่อน
แล้วก็บุกเข้าไปภายในโบสถ์กราดยิงผู้คนจนล้มลงละเนรนาศ
มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเลยรวมแล้ว ยี่สิบหก ศพด้วยกัน
ผู้เสียชีวิตทั้งหมดก็อายุระหว่างห้าขวบถึงเจ็ดสิบสองปีนะคะ

แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกจำนวน ยี่สิบ คนด้วยกัน
หลังก่อเหตุกราดยิงแล้วเนี่ยมือปืนที่เป็นชาวผิวขาวอายุประมาณ ยี่สิบ ปีเศษ
ก็ได้เดินออกจากโบสถ์แบบไม่สะทกสถานด้วย
ถูกชาวบ้านคนหนึ่งที่พบเห็นเหตุการณ์ก็ใช้ปืนไรเฟิลยิงใส่
ทำให้คนร้ายโยนอาวุธปืนทิ้งแล้วก็วิ่งไปขึ้นรถขับหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
ต่อมาก็มีผู้พบรถของคนร้ายจอดแน่นิ่งอยู่ข้างถนนข้างทาง
ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่กี่กิโลเมตรแล้วก็ยังพบอาวุธจำนวนหนึ่งอยู่ภายในรถด้วย
โดยในรถมีร่างของมือปืนเสียชีวิตแต่ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเสียชีวิตจากการยิงตัวตายเอง
หรือจากพิษบาดแผลถูกชาวบ้านยิงใส่กันแน่
เขาเขาออกมาปุ๊บเขาโดนชาวบ้านยิงเข้าไปอีก
ถูกต้องเขาก็ไปเสียชีวิตอยู่ในรถนั่นแหละ
แม้เจ้าหน้าที่ยังไม่แถลงรายละเอียดคนร้ายเพิ่มเติมแต่สื่อสหรัฐก็รายงานว่ามือปืน
เคยเป็นทหารหน่วยลำเลียงพลและขนส่ง สังกัดกองทัพอากาศสหรัฐประจำการอยู่ที่ฐานทัพอากาศ
แล้วก็เคยถูกจับขึ้นสารทหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนถูกจำคุก สิบสอง เดือน
ฐานทำร้ายร่างกายภรรยาและลูกอีก

ไม่เชื่อว่าคนที่ทำเนี่ยมันโหดร้ายเกินมนุษย์หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ค่ะ คือในขณะที่ตัวเองกำลังจะขับรถไปทำรายการ
ผู้ช่วยก็บอกพี่มดดูสิคนเรามันโหดได้ขนาดนี้มันเอาทารกเนี่ยโยนออกมา
ก่อนหน้านี้เคยไม่กี่วันนี้มีข่าวคือคนเอาน้องหมาโยนลงมาจากคอนโด

มันคือโหดเกินมนุษย์จริงโยนร่างทารกชายแรกเกิดนะฮะ
ลงจากคอนโดเนี่ยสิบห้าชั้น

คือต้องไปเปิดวงจรปิด
ปรากฏว่าเจอหลักฐานคนโยนด้วยนะฮะ

ก็ไม่ใช่คอนโดจนคอนโดก็ดี

เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนพร้อมตรวจสอบ

คอนโดเสียชีวิตเหตุเกิดภายในคอนโดแห่งหนึ่ง

ที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีเนี่ย

เกิดเพศชายอายุไม่เกินเดือนนึงน้อง

เขาทำยังไงรู้ไหม ใส่ถุงพลาสติกสีเขียว ทำไงคะ

สภาพเด็กนี่คือหัวแตกสมองไหลกระเด็นเลยล่ะ

เพจเฟซบุ๊คของพัทยาโพลิส
เขาอัปเดตถึงความคืบหน้าของคดีนี้
ว่าสามารถติดตามผู้กระทำความผิดได้แล้วนะฮะ
ณวันนี้ติดตามผู้กระทำความผิดได้เรียบร้อยแล้ว

แล้วก็เข้าทำการตรวจค้นที่ห้องพัก
จนกระทั่งพบน้องบีม

อายุยี่สิบน้อง อายุยี่สิบ น้องพักน้องน้องบีมนี่คือ
ขอใช้คำว่านามสมมุติแล้วกันนะฮะ อายุ ยี่สิบ พักอาศัยอยู่บนชั้น สิบเจ็ด ของคอนโด ค่ะ
เมื่อทำการตรวจค้นพบสิ่งที่ปกติเชื่อมโยงกับคดีนี้หลายอย่าง
เช่นเสื้อสีเทาเปื่อนหลวดจำนวนหนึ่งตัว
รองเท้าแตะสีฟ้าเปื้อนเลือดหนึ่งข้างทิ้งไว้ในถังขยะภายในห้องพัก
แล้วก็ที่สำคัญคือก้อนเนื้อคล้ายลกเด็กหนึ่งชิ้นบนพื้นห้องน้ำนะฮะ
คราบเลือดในโถชะโครกแล้วก็ตามผนังห้องน้ำรวมทั้งบนเตียงเนี่ย
ภายหลังผู้ต้องหาให้รับการสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง

เนื่องจากว่าตนเองเนี่ยตั้งคันได้เก้าเดือน

แหม มาเร็วเค็มเร็วเนอะ

อ๋อเหรอฟังพี่มดดำพูดอยู่ ทำไมผมเป็นกระบังอย่างเงี้ย
คุณสวัสดีประชาชนที่สบายใจก่อน
สวัสดีตั้งแต่ในกล้องนะเมื่อกี้ไม่ได้ขาดนะ

คือเรื่องของเรื่องไม่ได้ฆ่าเด็กเป็น

เด็กที่เขาท้องอยู่เนี่ยหลุดออกมา

คือเนื่องจากแฟนที่คบอยู่เนี่ยเป็นชาวต่างชาติ
ไปมาซึ่งแฟนชาวต่างชาติก็มีครอบครัวอยู่แล้ว
ตัวเองจึงตัดสินใจเนี่ยนำทารกที่หลุดออกมาเนี่ย
ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็โยนลงจากคอนโด
เอ๊ะเดี๋ยว เอาแล้วทำไมในนั้นบอกว่าเด็กน่าจะประมาณหนึ่งเดือนเด็กแตกกระจาย
ตอนนี้เขาให้การสารภาพว่าอย่างนี้
พักพักพักผมจะกินน้ำหน่อยผมเหนื่อย

สิ้นนะผีปอบ มาบ่อยๆเดี๋ยวกลับ
กันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ อ่ากลับมา

สวงเนี่ยนะฮะบอกว่าคือในหมู่บ้านเขาเนี่ยนะครับ
พบว่ามีคนตายแบบปริศนาสองคนสามคนติดกัน

เขาก็ได้มีการเนี่ยนะฮะไปจ้างฤษีนะครับ
แล้วก็พระเนี่ยมาทำพิธีจับปอบไล่จับปอบกันได้หลายตัวเลย

เพราะว่าเอ๊ะทำไมเขาสงสัยไงว่าทำไมถึงมีคนตาย

นายแพทย์ประวิทย์ศรีบุญรัฐนะครับ

นะฮะว่ามันมีอะไรกันแน่
ปรากฏพอเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะครับปรากฏว่าไปเจอนี่ฮะไปบ้านของคนตาย
ไปพบว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสุขภาพ

เขาบอกว่าโรคฉี่หนูอย่างนี้เหรอเธอ ฉี่หนูจ้ะ ไปเจอ

จากการตรวจสอบประวัติผู้ป่วยในรายที่เสียชีวิตทั้งสองเนี่ยนะครับ

ซึ่งมีเอกสารทางการแพทย์ยืนยันได้
จึงเน้นให้ความรู้เชิงประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชน
ก็คือในแง่วิทยาศาสตร์ ถูกต้อง

จับผีปอบเนี่ยก็จะมีการดื่มสุรากันด้วย

ซึ่งอาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยนะฮะ

ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีหน่อย

เชื่อว่าเป็นผีปอบเป็นผีอาถรรพ์ผีปอบ
ที่ยังขับไล่ออกไปจากหมู่บ้านไม่หมด ทางด้านมูเตลูอะ

ถูกต้องเพราะว่าหลังจากที่เขาจับปอบไปเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ

ไหลตายอีกใช่ก็อย่างที่บอกเนี่ย คือด้วยด้วยด้วยภาวะร่างกาย
บอกอ๋อแต่คนนี้เมาถอดเสื้อนอน คงจะหนาวตายหรือทุกอย่างแต่ชาวบ้านบอกไม่ใช่เนี่ยยังมีผีปอบหลงเหลืออยู่ ใช่ไหม

ถ้ามีปอบจริงขอให้มาเข้าคุณพระดำผมอยาก อยากเห็น ผมอยากเห็นปอบเข้า ทำไมอะ เข้าเธอสิ เดี๋ยวเดี๋ยวปกติปอบเข้าด้วยเหรอ เข้าสิ
นะตามความเชื่อของเขาอะ ก็จะไม่ค่อยออกบ้าน
ลอดไม่เคยอยู่บ้านเลย ฉันไม่ค่อยออกไป
ไหน ฉันชอบอยู่บ้าน เนี่ย ไม่จะอยู่ก็ต่อเมื่อมีคนอยู่ด้วย ถ้าอยู่คนเดียวอยู่ไม่ได้ อยู่คนเดียวเนี่ยแหละอยู่กับไอ้รุดสองคนเนี่ยแหละ ไม่จริงอะคุณ

เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน

ก็นางสาวกัญชันไม่เคยรู้เลยนะว่าชื่อพี่เจนเนี่ยเขียวชื่อนี้นะ
กัญชันเทียนวิทย์หรือว่าคุณเจเน็ตเขียวนะคะ
ก็เดินทางไปแจ้งความกับสารวัตรสอบสวน
ว่ามีคนแอบปลอมใช้เฟซบุ๊คของตัวเอง
ส่งข้อความไปขอยืมเงินกับกลุ่มเพื่อนศิลปินดารา

ตัวเองก็เลยไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อหาบุคคลดังกล่าวมาดำเนินคดีนะคะ
คุณเจเน็ตเขียวเล่าบอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
จากที่ตนกลับมาจากการอัดรายการทีวีรายการหนึ่ง

โทรศัพท์มาสอบถามว่ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรอะ
ส่งข้อความทางเฟซบุ๊กมาขอยืมเงินเพื่อนหลายรายเลย
ตนก็งงเพราะว่าไม่ได้ส่งข้อความอะไรไปขอยืมใคร
ได้ลองไปเปิดเฟซบุ๊กก็พบว่าไม่สามารถเข้าไปเปิดใช้งานได้แล้ว
แน่ใจว่าเฟซบุ๊คของตนน่าจะถูกพวกมิจฉาชีพแฮ็ก
เอาข้อมูลไปใช้หลอกลวงกลุ่มเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เลยรีบเข้ามาแจ้งความเพื่อที่จะลงบันทึกประจำเอาไว้เป็นหลักฐาน
นอกจากนี้ก็เลยอยากจะฝากเตือนถึงบุคคลอื่นๆว่าหากมีข้อความลักษณะดังกล่าวเนี่ย
ส่งไปก็ควรจะโทรศัพท์มาเช็คกับเจ้าของข้อความให้ดีก่อน
ที่จะมีการโอนเงินหรือว่าอะไรไปนะคะ
งั้นเดี๋ยวจะต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพด้วย

กับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องหมาที่เอาหมาไปปล่อย

เรื่องชาคริสนะคุณนะเดี๋ยวก็คุณจะห้งนะ

พยายามเล่นมุกกบเกิดเนียนเลยนะ
หนุ่ม ต้องเรียนนึกนะ
หนุ่มเนียเลยน้องหมาป่วยหนักเป็นยังไงไหนเล่าสิ

ถูกเจ้าของใจร้ายนำไปทิ้งไว้ที่ป่าข้างทาง
ที่ริมถนนในอำเภอเมืองขอนแก่น

ก็ยังโชคดีนะฮะที่มีใจนำถ้วยใส่อาหาร

แต่ว่าอย่างนี้ชาวบ้านให้เดินทางผ่านเส้นทางสายบ้านหนองขามนะฮะ

ผู้สื่อข่าวก็ได้มีการเดินทางไปตรวจสอบ

อยู่ห่างจากโรงเรียนแก่นนครสองประมาณห้าสิบเมตร

เนี่ยมีลักษณะเหมือนขาหลังทั้งสองข้างเนี่ยหัก

มีบาดแผลส่งกลิ่นเหม็นเน่านะครับ

โดยมีการใส่ยาม่วงรักษาบาดแผล

แล้วก็ตะเกียกตะกายนะครับเนื่องจากกลัวแล้วก็หวัดภาวะคน
โดยสุนัขนอนอยู่บนผ้ายางที่เจ้าของปูไว้ให้
มีถ้วยใส่อาหารวางไว้ให้หนึ่งถ้วยแล้วก็มีร่มเก่าเนี่ย

เลยนำน้ำใส่พัชนะไปให้สุนัขกินนะครับ

ได้ยินเสียงหมาร้องก็เลยเข้าไปดูนะครับ
แล้วก็ตัวเองคงจะเลี้ยงไม่ไหวนะฮะ
เพราะว่าที่บ้านตัวเองเนี่ยมีสุนัขอยู่แล้วหกตัวนะครับ
มีที่ป่วยเดินไม่ได้อีกเหมือนกันหนึ่งตัวนะครับ
ก็เลยอยากจะฝากใครที่มีจิตกุศลเนี่ยนะฮะ
ช่วยไปเลี้ยงดูหน่อยนะฮะไม่ใช่
แล้วก็พยายามตอบว่าคนที่เอาไปเลี้ยงแล้วก็มาทิ้ง
บอกว่าตอนที่เขายังเล็กเนี่ย ก็น่ารัก ก็น่ารัก
คุณก็รักเขาแต่พอโตเนี่ยคุณจะมาทิ้งได้ยังไง
เออพอเขาป่วยก็มาทิ้งเขา
เตือนสักนิดหน่อยว่าวันนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นเจ็ดจังหวัดนะฮะตรงทะเลอันดามันเนี่ย
แปด พฤศจิกายนจะมีลมแรงเกิดฝนตกหนัก
อาจจะมีน้ำท่วมฉับพันธุ์แล้วก็น้ำป่าไหลหลาก
โดยเฉพาะเนี่ยที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
คุณมดดำสร้างพระประธานหมื่นหนึ่ง พี่มดดำได้ไปสร้างบริจาคสร้างพระประธานที่ไหนไหมอะได้ข่าวว่า

ดำเป็นโต้โผให้ เออมดดำนี่ก็เป็นพ่องานให้ เออล้านหนึ่ง
ก็แน่นอนวันนี้ที่เขาติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่นครศรี

เพื่อการนี้เลยเขาบอกว่าพายุ

แปดจังหวัดนะฮะก็ต้องระวังกันมาให้ดี
จะมีการสรุปว่าจังหวัดไหนต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
ทางใต้นี่แหละเจ็ดจังหวัดแถวนั้นนะคะ

ป้องก็ควรจะโสดนะทำงานอย่างกับโอ้โห
กลับมาค่ะเมื่อสักเบรกที่แล้ว
แล้วก็บอกแล้วคุณป้องนวัดโสดก็รับหน้าหนาวกันเลยทีเดียวนะคะ

ก็บอกออกมาชัดเจนเลยประกาศว่าโสดแล้วจ้า
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเลิกรากับแฟนสาวไฮโซสาวเอย
ธัญวัลเทพหัสดินณอายุทยา
ก็เลยไปอัปเดตกับหนุ่มป้องสักนิดนึง
บอกว่างานนี้เนี่ยแฮปปี้แบบนี้

โสดแล้วไม่มีอะไรก็ห่างกันไม่ค่อยได้คุยกันแล้ว
ไม่เกี่ยวว่ามีข่าวเลยห่างกันนะคะ
อย่างที่บอกว่าคนเราก็ลองคบดูกันไป
เป็นแฟนกันไม่จำเป็นเลยต้องแต่งงานกันซะหน่อย

ก็เลิกกันไปก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน
การตัดสินใจนี่เป็นของทั้งสองฝ่ายใช่ไหม
เขาก็บอกครับเป็นการตัดสินใจของทั้งสองฝ่าย
ไม่มีใครผิดการคบกันคนสองคน
ไม่มีใครผิดอยู่แล้วถ้าผิดก็ผิดด้วยกันทั้งคู่

จำเป็นประสบการณ์แก้ไขกันไป
ตอนนี้ห่างกันประมาณสองเดือนแล้วนะคะ
ใครอยากเป็นไฮโซต้องมามีแฟนเป็นดารานะเธอเนาะ

เห็นไหมล่ะอยากเป็นไฮโซมาเป็นแฟนดารา

ไฮโซเชียงใหม่

ถ้าสมมุติอยากเป็นไฮโซต้องมีแฟนเป็นดาราเนาะ

เอาอ่านข่าว

เอ้า

บอกว่าเนี่ยช่วงนี้ไม่เห็นลงรูปคู่กับก๊อฟเลย

ชาตินี้จะมีโอกาสได้เห็นแฟนพี่รถเมย์ไหม

ไป นะ เขาอาจจะเหมือนชาคริตก็ได้ปุ๊บแต่งเลย เดี๋ยววันหนึ่งก็เห็นเองใช่ถูก จริง คิดจะแต่งไหมชาติเนี้ยอยากแต่งไหมงานอะ ทำไมขวัญมาเป็นรถเมย์อะ เขาต้องอยากแต่งสิ จริงๆผู้หญิงทุกคนก็อยากแต่งงานไหมเอาจริง แต่ก็ต้อง
ก็อยากแต่งงานแต่ว่าเอาให้เจอคนที่ดีก่อน ก็จะแต่ง ก็คุณก็
ต้องมาถามเขานะครับคุณ คุณเป็นกระเทยคุณยังแต่งอยากแต่งเลย ก็เหมือนกันนั่นแหละ เอาแต่อย่างนี้ผู้หญิงสวยๆเก่งๆอย่างนี้มันอยากจะมีแฟน จริงเหรอ เขาต้องอยาก มี ทุกคนก็อยากมีครอบครัวนั่นแหละ จริงก็อยากแต่งงานเป็นธรรมดาถูกแต่

เออแต่ทางขวัญเนี่ยทางขวัญเนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่เลิกนะอะไรนะ เธอมั่นใจ ต้องรอให้มั่นใจกว่านี้

เพราะฉะนั้นความรักเกิดขึ้นได้ทุกคนเธอ

ที่ประกาศติดป้ายหาคู่

ได้คบกันไม่ใช่ เฮ้ยแต่รถเมย์ไม่รอถึงหกสิบสาม
นะบอกก่อนนะอันนี้พูดเลยไม่รอถึงหกสิบสามแล้วค่อยมาเจอเนื้อคู่ไม่เอา คุณนายม้ายังมีเนื้อคู่ตอนหกสิบ

คู่ไหม ใครอะ คุณเหรอ แล้วในชีวิตไม่เคยมีแฟน คุณอ๋อไม่ใช่สิ เพื่อนฉันคุณดังพันกร คืนนี้

หลายคนจากกระแสเราเคยทำรายการ

แล้วในที่สุดคนเอาลูกเทพไปทิ้งหมดเลย

แต่บางทีเนี่ยโทรไปหาดังพันกรจะอยู่

เขารู้ได้ยังไงว่าแล้วลูกเทพต้องอยู่ในกระเป๋าแอน
ไม่ใช่แล้วลูกเทพมาบอกว่าอยากไปเที่ยวหัวหิน
วันดีคืนดีเขาบอกเขานอนอยู่ลูกเทพมากระโดดดึ้งดึ้งดึ้งบน
แต่ว่าเขาที่เขาอยากรู้ที่สุดในการดูดวงเขาบอกว่าเขาไม่เคยอยากรู้เรื่องอะไร
เขาอยากรู้แค่อย่างเดียวว่าเขาจะมีความรักไหม

จะมีคู่รักไหมเขาว่างั้น
ใครจะเชื่อว่าดังพันกรไม่เคยมีแฟน
ไปดูนะฮะว่าคุณดังพันกรที่มีครบทุกอย่าง

ไม่ได้ใช่พูดไปเรื่องนี้อะไรจะปวดฉี่ฉี่กลางรายการ
เรามาดูซิว่าคนที่มีความพร้อมไปหมดทุกอย่าง
รวยหมดทุกอย่างเขายังจะมูเตรลูกันด้วยเหรอ
นั่นสิ ได้ค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยวันนี้มีเต่าทองอะเออเดี๋ยวน้องก็จะเอาไปกิน เดี๋ยวดังปันกรกลับมาเจอกันสี่ทุ่ม สวัสดีครับ